คือทางสภาพแวดล้อมหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ของทางพื้นที่อิสราเอล
แรงงานไทยอยู่ที่นั่นเกือบสามหมื่นคน แต่มีห้าพันคน ค่ะ
อยู่ในจุดที่ใกล้ๆกับฉนวนกาซ่า เขาเรียกว่าพื้นที่สีแดง นะฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยอันนี้ก็มีนะ
อย่างที่อยู่ตอนกลางบ้างอะไรบ้างนะตอนกลางของอิสราเอลอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ
อย่างตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
อยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าจุดสู้รบหนักเนี่ยสองร้อยกิโลเมตร
ค่อนข้างไกล เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดนะมีทหารอิสราเอลมีการดูแลอะไรกันอย่างเข้มงวดปลอดภัยอะ
ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นเดือดร้อนแล้วเขาอยู่อย่างสุขสบายนะ
นี่คือเพื่อนที่ได้รับการช่วยเหลือมา มาอยู่ที่แคมป์ของเขา มาอยู่ที่นี่ อืม
นี่ นายจ้างบอกว่านี่มีคนไทยที่ที่ทหารอิสราเอลเขาช่วยมาได้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาอยู่กับพวกเราด้วยนะ
ค่ะ เขาก็ ทำเอาหงอาหารกับข้าวกับปลาเลี้ยงเลยฮะ อืม
เพื่อนเดือดร้อนมาคุณอรัชพร เพื่อนหนีตายมาค่ะเอางี้ดีกว่า
ถูกต้องอะไรมันจะอร่อยกว่านี้ อืมยังมีโอกาสได้มานั่งกินข้าวล้อมวงกันอะ
ปั้นข้าวเหนียวส้มตำกันนี่แหละท่านผู้ชมครับ นี่ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อบ่าวเปานะฮะ
โพสต์เอาไว้ตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมา เนี่ยเขาบอกว่ายังไงเนี่ยบ่าวเปา
แรงงานไทยในอิสราเอล ที่หนีจากแคมป์มิตาคิมมาพัก
ทีมงานเบาเปาตอนนี้ปลอดภัยแล้วเด้อครับ ทางบ้านบรรยากาศ
ทำกับข้าวต้อนรับเพื่อนแรงงานไทยแฮชแท็กเป่าเป่าแฮชแท็กแรงงานไทยในอิสราเอล
เฮ็ดกับข้าวต้อนรับนี่เห็นไหมฮะข้าวเหนียวส้มตำปลานึ่งลาบไก่
หนีตายมาฮะ ถูกส่งมาอยู่ในแคมป์ที่ปลอดภัย หนีตายมาจริงจริงค่ะ
ไกลจากที่สู้รบสองร้อยกิโลเมตรกินอิ่มนอนหลับนะ
คุณรัชพรอย่างนี้ เรียกได้ว่าโอ้โหหายห่วง ค่ะ
ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ก็คือคนไทยครับ ที่เพิ่นอพยพมาจากภาคใต้ครับ

ผมละโล่งใจดีใจแทนเหลือเกินสำหรับแรงงานไทยกลุ่มนี้นะ คนไทยด้วยกันเนี่ยเห็นกันก็
ยาก ปั้นข้าวเหนียว จิ้มส้มตำอย่างนี้นะปลานึ่งนี่ปลาเผานี่ฮะ คุณวันชัยเคนดงอายุ ยี่สิบแปด ปี ค่ะ
แต่เป็นพื้นที่ที่ปิดปลอดภัยมีทหารดูแลอยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบประมาณสองร้อยกิโลเมตร
อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะฮะเมื่อตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาในจ้างเนี่ยก็แจ้งมาว่าเดี๋ยว
จะพาคนไทยเก้าคนที่อพยพมาจากพื้นที่สู้รบมาอยู่ด้วยนะ คุณวันชัยก็จัด
อาหารไว้รอเพื่อนเลยนะฮะ โดยได้สอบถามหนึ่งในคนไทยที่อพยพมา
เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเช้าวันเสาร์วันนั้นเป็นวันหยุดของทุกคนอยู่อยู่มี
การยิงปะทะกันเกิดขึ้นห่างจากแคมป์ของกลุ่มของพวกเขาเนี่ย
คนนี้ที่มากันเนี่ยห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น ทำให้คนไทยที่อยู่ใน
ที่มีอยู่สิบเอ็ดคนหนีตายไปหลบในบังเกอร์หลบกันอยู่สองวัน ถึงมี
ทหารอิสราเอลเนี่ยมาช่วย พาออกมาได้เก้าคน ถามว่าแล้วอีกสองคนน่ะอีก
คนเขาบอกเขาขอหลบอยู่ที่เดิมไม่ขอออกมาด้วยทำให้แคมป์ที่
ทำงานอยู่เนี่ยตอนนี้ของคุณวัญชัยนะฮะมีคนไทยเนี่ยที่มาเพิ่ม
อีกเก้าคนรวมเป็นยี่สิบสองคนในจำนวนนี้ก็มีบางส่วนที่แจ้งความ
ประสงค์ขอกลับประเทศไทยบางส่วนก็จะขอทำงานต่อเหมือนเดิม
ได้ยินเสียงแบบอารามเตือนภัยอะครับ แล้วพี่เขาก็ก็เข้าใจว่ามัน ครับ
เหมือนปกติตลอดที่แบบเคยยิงไอรอนโดมขึ้นไปสกัดแต่
มาด้วยครับผมแอบในบังเกอร์ครับบางคนก็แอบในบังเกอร์บาง
คนก็ แบบหนีไม่ทันก็โดนยิงบ้างอะไรบ้างครับ
แต่พี่เขาในส่วนนี้เขาเกาะกลุ่มกันไว้ครับเกาะกลุ่มกันไว้แล้วก็ไปแอบในบังเกอร์ครับ
มีบางคนที่แบบอยากต้องการเดินทางกลับไทยก็มีครับ
ในส่วนของคุณวันชัยเนี่ยมาทำงานที่อิสราเอลได้ปีกว่านะฮะก็อยู่ในแคมป์ที่ปลอดภัยนะครับไม่มีการยิงปะทะกันไม่มีเสียงปงเสียงปืนเพราะฉะนั้นในส่วนคุณวันชัยบอกส่วนตัวเขาก็จะยังทำงาน
อยู่ต่อนะเหมือนกับเพื่อนๆในแคมป์นะฮะ ค่ะมีอีกหนึ่งคนนะคะที่ก็ต้องบอกว่ายังคงรอดมาได้จากสงครามครั้งนี้ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ที่เขาไปทำงานอยู่ในอยู่ห่าง
จากจุดสู้รบหรือว่าพื้นที่สีแดงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ
นั่นก็คือคุณพีรพงศ์ก้อนเสมาค่ะวันนี้วีดีโอคอลบอกให้ญาติญาติได้หายใจ
โล่งคอกันหน่อยโล่งใจกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วนะคะ
นี่ค่ะวีดีโอมาคุยกับภรรยานะคะ นายพีรพงศ์ก้อนเสมา
หรือในหลังวัยสามสิบแปดปีเป็นชาวบุรีรำค่ะ
ก็อัปเดตสถานการณ์ตัวเองให้ภรรยาฟังบอกว่า
เขาปลอดภัยดีเพราะว่าที่พักแล้วก็ที่ทำงานเนี่ย
อยู่ห่างจากจุดที่มีการสู้รบประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
แต่ถึงจะห่างร้อยกิโลเมตรเนี่ย
เสียงระเบิดเสียงปืนก็ยังคงได้ยินดังขึ้นเรื่อยเป็นระยะระยะยิ่ง
ตอนกลางคืนนี่ได้ยินชัดเลยนะคะ รวมถึงไซเรนเวลาที่มีเกิดการสู้รบกันเนี่ยก็ได้ยิน

ขีปนาวุธเพียบเลยค่ะ

คือฟ้านี่สว่างวาบด้วยแสงขีปนาวุธเลยอะ
นี่ขนาดไกลร้อยกว่ากิโลเมตรจากพื้นที่สีแดงนะ

ยิงกันแล้ว มาจากทางไหนเนาะหนู
มันอยู่ข้างบนเมฆตัวน่ะ

นี่ค่ะเขาบอกมันเห็นได้ชัดเลยก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

ว่าอยากให้สามีกลับมาไหม
คือถึงแม้จะอยู่ห่างไกลแต่โอ้โหสถานการณ์มันดูน่ากลัวจริง

เธอบอกว่าเธอเองก็เป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะทวีความรุนแรง

ว่าสามีเธอจะตัดสินใจยังไงค่ะ

ก็อยากให้กลับเนาะ แต่ทางทางที่เขาที่อยู่นู่นน่ะเขาแค่ บอกเราว่ามันไม่ไม่น่ามีผลกระทบกับตัวเขา แค่เราต้องเฝ้าเฝ้าระวังดู ด้านแม่ของในหลังก็บอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลได้สามปีกว่าแล้วกำหนดการทั้งหมดตามสัญญาคือห้าปีนี่พอรู้ข่าวก็เป็นห่วงลูก
กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะก็ให้ลูกสะพ้ายวีดีโอคอลสอบถามข่าวคราวพอ

บ้างแต่ก็ยังคงเป็นห่วงอยู่แล้วก็ภาวนาอยู่ในทุกวันนะคะ
ว่าให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
นี่ก็คือรายงานจากที่เรารวบรวมมาได้
สำหรับแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะ

หรือว่าจะเป็นครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้